ช่วงนี้จะพาไปเที่ยว ไปตลาดลงใต้

อะไรนะ

อยู่ที่บางนูครับตำบลกะไหลอำเภอแปลจังหวัดพังงา

คือไปที่ตลาดแห่งนี้อย่างแรกเลยเช้าทำบุญกัน

เช้าใช่แล้วล่ะครับตลาดแห่งนี้จะมีการใส่บาทได้ทุกเช้านะครับ
แล้วภายในตลาดก็มีของกินให้กับนักท่องเที่ยวได้เลือกซื้ออย่างจูใจ
แต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วแหมอยากกินอยากทาน

อ๋อ ไตปลาอย่างนี้นะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วเขาบอกว่าทุกใบทุกผักทุกชนิดของเขา

อืม อ้าวแล้วยังมีขนมพื้นบ้านที่หาทานได้ยากนะ
ไม่ว่าจะเป็นขนมบาเบอร์

แล้วก็มีข้าวหลามในกระบอกอ้อย
แล้วก็มีห่อหมกห่อหมกคั่วเอาไป

นั้นเลยนะ

ผมบอกเลยนะคุณไปตลาดแห่งนี้เนี่ยคุณช่วยรักโลกรักสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าเขาไม่ใช้ถุงพลาสติกนะครับ
แม่ค้าพ่อค้าที่นี่เขาใส่ใจในเรื่องการดูแลธรรมชาติ

ขยงขยะนี่เขาจัดแยกกันอย่างดีนะครับ
ใครที่อยากไปริมลองของอร่อยราคาเป็นกันเองนะครับ
แล้วก็ไปเที่ยวกันได้อย่างสบายจิตสบายใจนะครับ
ก็ไปกันเลยแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ

ลาดล่องแล่บางนุนี่ที่จังหวัดพังงา